อดีตตำรวจสพเมืองลำปางครับขับรถเก๋งพุ่งชนต้นไม้เครื่องยนต์ชนแรงขนาดไหนอะ
เครื่องยนต์หลุดออกมาจากตัวรถเลยครับ
นั่นแหละครับคุณผู้ชมฮะเห็นไหมฮะ มาแล้วแล้วก็ แม่ ไม่ค่อย ชัดเท่า ไหร่ผมเล่าให้ฟัง เอ อ โอ้ ย มันอยู่ฝั่ง นู้นไง เออไม่ชัด ไม่ชัด
บันทึกเหตุการณ์ที่รถเก๋งคันหนึ่งนะครับขับมาตามถนนแล้วไปพุ่ง
ชนต้นไม้นะครับบริเวณร่องกลางถนน คือ ต้นไม้เนี่ยเขาบอกสะเทือนเลยอะสะเทือน ทั้งต้นแล้วจากนั้นก็มีกลุ่มควันพวยพุ่งออกมา ค่ะ
พลเมืองดีที่เห็นเหตุการณ์วิ่งเข้าไปช่วยครับ ที่เกิดเหตุเลยปากทางเข้าหมู่บ้านสันติสุขถนนลำปางงาวตำบลพิชัยอำเภอเมืองลำปาง
หมดสติอยู่ในรถนะครับเหตุเกิดสักบ่ายโมงของเมื่อวานนี้ได้เนี่ยครับ
คุณผู้ชมครับจังหวะเกิดเหตุใหม่ควันยังกลุ่นอยู่เลย
พลเมืองดีที่เห็นเหตุการณ์นะครับรีบแจ้งกู้ภัยให้นำคนขับออกมาจากรถ
แต่ต้องขอแสดงความเสียใจด้วย ดาบตำรวจอนันต์ศรีโพอายุห้าสิบแปดปี
ถ้าเป็นอดีตตำรวจสพลำปางท่านเสียชีวิตแล้วครับ
ก็ส่งศพไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลลำปาง
แล้วก็ติดตามญาติมารับร่างกลับไปประกอบพิธีทางศาสนานะครับ
เบื้องต้นตำรวจสพเมืองลำปางคาดว่าคนขับอาจจะหลับใน
หรือว่ารถเสียหลักทำให้เกิดอุบัติเหตุนะครับ
เนื่องจากตรงนั้นไปดูแล้วรอยเบรกไม่มีสักนิดหนึ่ง